ช่วงตลอดตลาดวันนี้ค่ะคุณผู้ชมจะพาไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดกัน
ไปดูกันสิว่าวันนี้มีการปรับเปลี่ยนราคาหรือเปล่าค่ะ

หมูเนื้อแดงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์วันนี้สี่บาทต่อฟองเช่นเคยนะคะ
ราคาของเนื้อสัตว์ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนนะ

ผักกาดขาวกิโลกรัมละ ยี่สิบสาม บาท
ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละสิบบาทนะคะ
ผักชีไทยกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท
และพริกจินดาแดงกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทนะคะ
ราคายังไม่ได้ปรับเปลี่ยนนะคุณผู้ชม
ส่วนวันพรุ่งนี้ราคาสินค้าจะปรับเปลี่ยนหรือเปล่า
เดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันในช่วงตลอดตลาดนะจ๊ะ